พูดถึงเรื่องดวงดาวเรื่องอะไรไปเรียบร้อยแล้ว
เศรษฐกิจไปแล้วทีนี้มาดูเรื่องสภาพอากาศกันหน่อยหนึ่ง

ที่ผ่านมาเนี่ยอากาศเย็นอยู่สักสองวันได้นะ
เช้านี้ก็ยังเย็นอยู่นะในกรุงเทพ
แต่หลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของสภาพอากาศนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะมีภัยธรรมชาติมาให้ได้รับมือกันอีก
อย่างเมื่อเช้าตีห้าประกาศฉบับที่เจ็ดจากกรม อุตุนิยมวิทยาใช่ครับ

ก็จะส่งผลกระทบกับบ้านเราโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้
ช่วงระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า มกราคมนี้
แล้วก็แน่นอนค่ะฝนจะตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมจะแรง
คำว่าปลาบึกเนี่ยเป็นชื่อทางสปลาวที่เขาตั้งมา
เป็นชื่อปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่อยู่ในแม่น้ำโขง
แต่อิทธิพลของเจ้าพายุปลาบึกเนี่ยมันจะส่งผลอะไรยังไงบ้าง
ใช่นะครับเพราะว่าพายุตัวนี้ก็มาจากทะเลจีนใต้ตอนล่าง
แล้วก็เคลื่อนผ่านแหลมยวนแล้วก็จะลงสู่อ่าวไทย
คือในช่วงวันนี้แหละ สองถึงสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับ
มีผลต่อภาคใต้ตั้งแต่วันที่สามถึงห้ามกราคมเลย
ผลรุนแรงก็คือมีฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็จะมีคลื่นลมแรงอย่างที่เห็นนะครับ
แล้วก็เราก็ตรวจสอบสภาพอากาศล่าสุดไปนะคะ
ที่ริมฝั่งอ่าวไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชท้องฟ้าปิดนะคะ
มีเมฆปกคลุมพื้นที่โดยทั่วไปแล้วก็มีฝนตกกระจายเป็นช่วง
ส่วนคลื่นลมในทะเลก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
ประกอบกับมีลมกระโชกค่อนข้างแรง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีในพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชก็รายงานเข้ามานะคะ
บอกว่าหมู่บ้านชาวประมงริมฝั่งในอำเภอท่าสาราปากพนัง
ก็มีการนำเรือประมงขึ้นมาจอดเอาไว้บนฝั่งแล้ว
หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนให้เรือเล็กงดออกจากฝั่ง
เนื่องจากมีพายุปลาบึกเริ่มก่อตัวในทะเลอ่าวไทยนะคะ
นอกจากที่นครศรีธรรมราชเรามาดูที่สุราษฎร์ธานีกันหน่อยค่ะ
พ่อเมืองก็มีการออกหนังสือด่วนให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมพร้อมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึก
โดยกำชับให้ติดตามรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพื่อที่จะเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
แล้วก็ให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคทุกสาขา

โดยเฉพาะเรือสปีดโบสต์เรือประมงเรือโดยสาร
รวมถึงเรือเฟอรี่ที่จะข้ามไปยังเกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่าด้วย
ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของคลื่นลมในทะเลมากเป็นพิเศษ
เพราะว่าฝั่งอ่าวไทยคลื่นอาจจะสูง สองถึงสี่ เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันในคลื่นสูง สอง เมตรนะคะ ครับ
ส่วนแหล่งท่องเที่ยวตามน้ำตกถ้ำตอนนี้ได้มีการสั่งการ
ให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเหมือนกันนะครับ
หากพบสัญญาณผิดปกติหรือว่าวิกฤตให้สั่งปิดอุทยาน
แล้วก็ห้ามเข้าโดยเด็ดขาดเพราะว่าเมื่อมีฝนตกลงมา
พอฝนตกหนักมันตกสะสมแล้วก็ไหลลงมาจากภูเขา
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำตกต่างด้วย
ทั้งนี้จากการตรวจสภาพอากาศของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ยังไม่พบกลุ่มฝนในพื้นที่อ่าวไทยใกล้ชายฝั่งนะครับ
ซึ่งคาดว่าวันนี้ในพื้นที่สุราธานีจะมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะอำเภอที่ติดกับชายฝั่งทะเลอ่าวไทย
ที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุปลาบึกก่อนพื้นที่อื่นเลยครับ
ขณะที่คนที่ทำงานอยู่กลางแท่นขุดเจาะเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันเพราะว่าทางปตทสผเอง
ก็มีการออกประกาศแถลงการมาค่ะสั่งอพยพพนักงาน
และผู้รับเหมาบางส่วนที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในช่วงพายุเข้าได้เนี่ย
ให้ออกจากแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางอ่าวไทย
เพื่อที่จะกลับขึ้นฝั่งที่จังหวัดสงขลานะคะ
เพราะว่าเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากพายุปลาบึกที่จะพัดเข้าอ่าวไทย
พร้อมทั้งมีการระงับการเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการนอกชายฝั่ง
แล้วก็มีการระงับกิจกรรมการสำรวจและการซ่อมบำรุงเอาไว้ชั่วคราวนะคะ
ส่วนการผลิตก๊าซธรรมชาติเนี่ยอันนี้ยังคงดำเนินการตามปกติอยู่
คุณผู้ชมครับงั้นขออนุญาตเตือนเป็นรายจังหวัดนะครับ

จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับ
ส่วนวันที่ สี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคมนะครับปลายสัปดาห์
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากก็เพิ่มพื้นที่คือ
ชรบุรี ประจวบคลีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช

พัทธลุงสงขลาปัตตานีปัตตานีนะครับยะลานราธิวาสก็ยังคงตกอยู่
ส่วนระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูน
ฝั่งทะเลอันดามันจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน
จะมีฝนตกหนักเช่นเดียวกันนะครับ
ขอความให้ทุกท่านนั้นได้ตรวจสอบ
เรื่องของสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ